ชูวิทย์ตีแสกหน้า
วันนี้มีเรื่องที่ต้องบอกว่าทั้งตีแล้วก็ทั้งเตือนเลย

เพราะว่าการมีบัญชีธนาคารเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม

จะทำงานเดี๋ยวนี้เขาก็โอนเงินผ่านบัญชี

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมทุกท่านคงจะเคยเปิดบัญชีธนาคาร
ทีนี้เวลาไปที่ธนาคารเนี่ยต้องใช้อะไรครับคุณมิน

ยี่สิบสี่อาชีพการงานดี
จบมาสถาปัตยกรรมสถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้า

ดังนั้นท่านผู้ชมต้องฟังเรื่องคดีนี้ให้ดีนะครับ
คืออาตอมเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงทำงาน
กำลังทำงานแหละก็ โดนขึ้นรถเมย์

ขึ้นรถเมย์แล้วปรากฏว่าไปถูกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย

ทีนี้เราอาจจะตีได้ว่ามันจะเป็นมิจฉาชีพที่ล้วงกระเป๋า
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะล้วงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมิจฉาชีพมันไม่ต้องการเงินนะ

ครับมันล้วงเอาบัตรประชาชนครับ
ทีนี้บัตรประชาชนเราเนี่ยมีความหมายแค่ไหนคุณมิ้น
ก็มีความหมายทั้งชีวิตเลยคุณชุวิต
เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้ยืนยันตัวตนไง
แต่ผมเห็นบางคนบัตรประชาชนหายนี่ไม่ได้ตกใจ
เพราะว่าไปแจ้งความที่โรงพักว่าบัตรประชาชนหาย
แล้วก็ไปที่เขตถูกไหมครับ

ล้วงวันที่หกตุลาคมปีที่แล้วเจ็ดตุลาคมไปทำบัตรใหม่ค่ะ
คือการไปทำบัตรใหม่ก็ไม่ได้ยากใช่ไหมครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ทางกรมการปกครองมีกระบวนการที่รวดเร็ว
อำพงอำเภออะไรต่างก็ทำได้
นะครับเรียกว่าไปทำแป๊บเดียวก็ถ่ายรูปก็ได้บัตรใหม่มาแล้ว
แล้วก็ยังมีเสียด้วยซ้ำว่า
บางท่านอาจจะไปทำบัตรประชาชนในบริเวณที่
ทางทางเขตนั้นออกมาบริการเช่นไปตาม
สถานีรถไฟฟ้า แป๊บเดียวเองไม่เคยไปทำ ยังมีเลยนะครับ

แต่เหตุผลที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเกิดเหตุการณ์นี้
น้องอาตอมนี้เนี่ยนะฮะเมื่อทำบัตรประชาชนหายก็ไปแจ้งความ
และก็ไปทำบัตรประชาชนใหม่เหมือน ปกติทุก ประการใช่ค่ะ อ้อ
ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่อยู่มาวัน

ก็มีโทรศัพท์โทรมาจาก ตำรวจ
หรือจากธนาคาร
บอกว่ามีเงินโอนเข้าบัญชี
โอนเข้ามาสามแสนสี่แสนเนี่ยโอนเข้าโอนออก

เหตุที่สงสัยงงครับเพราะว่าไม่เคยมีบัญชี

ไม่เคยมีบัญชีที่ว่านี้นะฮะ
สมมุติว่าเป็นธนาคารสีเขียวแล้วกัน
ปรากฏว่าไอ้ที่โทรมาในธนาคารสีม่วง
ก็รู้ทันทีคือน้องอาตอมนี่อ่านข่าว

ก็คงรู้ว่านี่มันแก๊งคอร์เซนเตอร์หรือเปล่า

โทรมาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างนี้

ก็รีบไปตรวจสอบนะครับกับธนาคาร
ก็ปรากฏว่าธนาคารกดมาแล้วเนี่ย
มีชื่อของน้องอาตอมเนี่ยเปิดอยู่ถึงเก้าบัญชีด้วยกัน

ธนาคารคือนอกจากบัญชีของธนาคาร
สีม่วง สีเขียวแล้วเนี่ย สี ม่วงแล้ว ก็ยังไปสีน้ำเงิน

น้องอาตอมไปตรวจดูก็พบว่ามีบัญชีที่ตัวเองไม่ได้ไปเปิดไว้
อยู่ทั้งหมดเก้าบัญชี เก้าบัญชี

ทีนี้พอไปขอดูกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดที่เวลาไปเปิดบัญชีในธนาคารนี่แหละครับนะ
ก็ปรากฏว่าก็ไปพบว่ามีคนผู้หญิง

เอาบัตรประชาชนที่ขโมยนี่แหละครับ อืม

ตอนไปไปเปิดธนาคารเนี่ยทำยังไงคุณมิ้น
ทำเป็นนั่งกดมือถือคุณชุวิตมากับเด็กนะคนแรก
เนี่ย น้องอะตอมบอกว่าตัดผมหน้าม้าเหมือนรูปของน้องอะตอมที่ตัดผม หน้าม้าในบัตรประชาชนเลยครับครับครับ
ก็พนักงานธนาคารเขาบอกว่าคนนี้ตอนมาเปิดทำท่ายุ่งกดมือถือตลอดเวลามากับเด็กห้าขวบ

จะได้ไม่เป็นที่สงสัย อ่าใช่ไง
มากับเด็กเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยและก็ทำลักษณะว่ากด
ยุ่งคุยงานตลอดเลยเดี๋ยวก็พิมพ์เดี๋ยวก็อ๋อค่ะได้ค่ะแล้วก็พิมพ์พิมพ์
และเขาบอกว่าให้เปิดเดี๋ยวนี้ไปเปิดบัญชีธนาคารเขาจะมีโปรแกรมอะไรเสริม
เสริมพ่วงมาเปิดอันนั้นด้วยเปิดอันนี้ด้วยทำอันนู้นทำอันนี้

อีกคนนึงเนี่ยหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าใส่หน้ากากอนามัยเข้ามา

ก็ใช้บัตรประชาชนของน้องอาตอมนี่แหละครับไปเดินเปิดบัญชีนะ
เหตุผลในการเปิดบัญชีเนี่ยก็คงจะเข้าเรื่องมันมีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน

เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเรื่องแรกเนี่ยที่โดยปกติเนี่ยคนไปเปิดบัญชีเนี่ยเขามักจะทำกันเนี่ยเป็นเป็นพวกแก๊งอะไร

การเปิดบัญชีนะฮะการเปิดบัญชีโดยการขโมยบัตรของคนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารเนี่ย ธนาคารเขาจะต้องให้เจ้าตัวไปเอง

ต้องใช้บัตรจริงเท่านั้นครับคือหมายความว่าจะใช้สำเนาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะครับเปิดบัญชีที่ธนาคารตัวเองต้องไปเองจะไปบอกให้พี่สาวให้แม่ไปเปิดให้ที
เซ็นมอบอำนาจได้ไหม ไม่ได้นะเพราะว่าแบงค์เขาก็ไม่ยอม ไม่ได้
ดังนั้นคนที่ไปขโมยบัตรของน้องอาตอมเนี่ยก็ปรากฏว่าเอาไปเปิดบัญชีอยู่ทั้งหมดเนี่ยกี่บัญชี
บัญชีนะฮะเก้าบัญชีเจ็ด ธนาคารเก้าบัญชีเจ็ดธนาคารแสดงว่ามีเจตนาสุจริตไหม ธนาคาร
ไม่แล้วค่ะ ไม่สุจริตแน่นอนแล้วนอกจากนั้นยังเอาบัตรคนอื่นเข้าไปเปิดอีก นั่นน่ะ
เป็นต่างด้าวได้ไหมไม่ได้เพราะว่าไปเปิดได้ยังไงอะตัวเองก็รู้อยู่ว่าหน้าตาไม่ใช่ น้องอะตอมเปิดเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนคือมิจฉาชีพแน่นอน
ทำไมก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ถึงจะต้องการไปเปิดบัญชี เพราะอะไรครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องการไปเปิดบัญชี เพื่อว่าจะได้เอาเงินเนี่ยที่ไปหลอกเขาฉ้อโกงเข้ามาเนี่ยเข้าบัญชีของน้องอะตอม
หรือหรือทำการโอนไปอีกบัญชีนึง อ่า
ถูกไหมครับการเปิดบัญชีของแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ย
ต้องเปิดไว้หลายหลายบัญชี เอาไว้ ยักย้ายถ่ายโอน
บัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองนะฮะบัญชีที่สามคือเปิดไปเรื่อยเหตุผล
เพราะว่าเวลาที่เราบอกนะฮะแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ย
ก็จะให้ผู้ที่ถูกหลอกเนี่ยสับสนแล้วก็โอนเงินเข้าไปบัญชีต่างเหล่านี้
อันนี้อันแรกนะ ครับ อันที่สอง นะฮะ ยาเสพติด
ฟอกเงิน ยาเสพติด
โดยปกติเนี่ยแก๊งยาเสพติดพวกนี้ก็มักจะใช้บัญชีต่างซึ่งไม่ใช่ชื่อตัวเอง
จะได้สาวมาไม่ถึงนะฮะเพราะว่าการมีบัญชียาเสพติดเนี่ย
ทางการเขาจะสืบดูว่ามีการธุรกรรมทางการเงินไปยังไง
ก็จะดูเส้นทางได้ ดูเส้นทางการเงิน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัดตอนไปเอาขโมยบัตรใครไม่รู้

อย่างน้องอาตอมมาเนี่ยเปิดบัญชีแล้วก็โอนเข้าบัญชีนี้

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่เนี่ย
ท่านต้องระวังครับเพราะบัตรประชาชนหายไปนี่
กลายเป็นเรื่องใหญ่เช่นน้องอาตอมเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังครับ

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณมิ้นครับ นอกจากพวกเปิดบัญชีปลอมโดยการ ขโมยบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะ ค่ะ อืมค่ะ
เวลาขโมยไปก็จะเอาไปเปิดบัญชีไว้หลายธนาคารเช่นที่น้องอาตอมเจอ
ก็เอาไปเปิดเปิดเปิดนะฮะ
สองยังมีพวกแก๊งยาเสพติดอีก อ่า
แก๊งยาเสพติดทำไมก็อย่างที่บอกแล้วครับ
มันสอบเส้นทางการเงินได้ถ้าไปเอาของชาวบ้านมาเนี่ย

ก็จบที่ชาวบ้านมันหาต่อไม่ได้

สาม การพนัน
ก็เป็นบัญชีที่เปิดไว้โดยใช้บัตรประชาชนของคนอื่นที่ขโมยมา
คือแชร์ลูกโซ่ อันนี้ก็เข้าข่าย นะฮะแชร์ลูกโซ่ต่างๆโอ้โหสารพันฮะที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ไม่ว่าแชร์นู้นแชร์นี้แชร์อะไรต่างก็เปิดบัญชีหลอกไว้ให้เขาโอนเงินเข้ามา

ท่านผู้ชมที่ฟังรายการอยู่เนี่ยคุณมิ้นทราบไหมว่าน้องอาตอมเนี่ยเข้าคุกครับ

เข้าคุกครับเพราะที่เกิดเหตุที่จังหวัดตากจังหวัดตาก
ก็คือด้วยความที่เราตัวน้องอาตอมเองเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ได้คิดมาก่อนว่าบัตรประชาชนหายเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่
คือประเด็นก็คือว่าน้องอุตส่าห์แจ้งความแล้วน้องเข้าใจว่าน้องไปแจ้งความแล้ว

บัตรใหม่แล้วไปแจ้งอายัด พอรู้ตัวเนี่ยว่ามีการเอาชื่อตัวเองไปเปิดเก้าบัญชีเจ็ดธนาคารน้องไปอายัดนะคะ
คือครับต้องแบ่งเป็นสองกรณีฮะนะฮะกรณีแรกคือน้องอาตอมเนี่ยได้ไปแจ้งความนะฮะ

บัตรประชาชน หายโดนขโมย ของบัตร ประชาชน หาย อ่า บัตรประชาชน หายเออนะฮะ อันนี้บัตรประชาชนหาย ต้องต้องคุยให้เข้าใจก่อนนะไปแจ้งครั้งแรก ก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป บัตรหายขอ

บัตรประชาชนหายนะฮะ เมื่อบัตรประชาชนหายไปแจ้งความก็ไปทำบัตรใหม่

ต่อมาทำบัตรใหม่แล้วปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้ามาเอ๊ะแปลกนะไอ้นี่มาถามอะไรเรื่องบัญชงบัญชีไม่เคยมี บัญชีที่นี่มาก่อนเลยแบงค์นี้ไม่เคยมีมาก่อนเออ
ก็ไปตรวจสอบก็ไปพบว่ามีอยู่เก้าบัญชีเจ็ดธนาคารที่ไปเปิดโดยใช้บัตรประชาชนของน้องอาตอม

ก็ไปขอดูปรากฏว่าเอ๊ะ ใครไม่รู้ไปขอไปเปิดบัญชีใช้บัตรเรานะก้มหน้าก้มตาอย่างที่คุณมิ้นว่าเนี่ยทำเป็นเอาเด็กมานั่งด้วยนะ
หรือว่าบางทีก็ตัดผมทรงคล้ายกันไปเปิดบัญชีนะฮะก็เลยไปแจ้งความไปแจ้งความครั้งที่สองฮะ

แจ้งความว่ามีผู้มาเปิด ลัก เปิดบัญชีนะโดยที่ตัวเองไม่ได้รู้เรื่องด้วย นะทั้งหมดกี่นะเก้าบัญชี เก้าบัญชีเจ็ดธนาคาร เปิด บัญชี ค่ะ เก้าบัญชีเจ็ดธนาคาร
เพราะอะไรฮะเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจ น้องอะตอมไปบริสุทธิ์ใจเอ๊ะไม่ได้เปิด บัญชี นะฮะ ไปแจ้งไว้นะฮะใช่ ไม่ใช่เราอะ เออ
ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจเนี่ยที่จังหวัดตราดก็ไปออกหมายเรียกการออกหมายเรียกเพื่อให้น้องอะตอมไปปรากฏว่าน้องอะตอมเขาไม่ได้ไปรับหมายเรียก

นะฮะเหตุที่ไม่รับหมายเรียกก็คงจะ เขาบอกว่าจะมีย้ายบ้านนะหรือยังไงก็ไม่ได้รับหมายเรียกปรากฏว่ากลายเป็นหมายจับ

หมายจับก็ถูกจับตัวไปในช่วงระหว่างที่เขาตำรวจเขาเข้มงวดเขาก็ไปเจอว่าน้องอะตอมน้องอะตอมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามีหมายจับก็ไปโดนหมายจับ

ก็ถูกส่งไปที่จังหวัดตากนะฮะ สารไม่ได้ให้ประกัน
ใช่ค่ะคือตำรวจพาไปขออำนาจศาลฝากขังเลยแล้วสารไม่ให้ประกันน้องก็ติดคุกเลย
เพราะว่ามีวงเงินสูง

ตำรวจไม่ได้ไม่ได้อะไรนะไม่ได้คัดค้าน

เพราะว่าพฤติการเนี่ยจริงถามว่าตำรวจเนี่ยมันเป็นข้อกล่าวหา
ทางตำรวจเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นข้อกล่าวหา
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกล่าวหาเขาก็ต้องเอาตัวไว้

กักไว้ก่อนเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนหายใบเดียวเนี่ยติดคุกนะครับ

บัตรประชาชนใบเดียวหายติดคุกครับท่านผู้ชมเพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยเอาไปทำมิจฉาชีพ
ในฐานะที่บัตรประชาชนหายเราไม่ได้รู้เรื่องด้วย

ตำรวจเขาก็แจ้งความอายัดตัวแล้วก็เอาตัวส่งตัวส่งสาร
โดนเข้าคุกนะฮะน้องอาตอมเข้าคุกไปกี่วัน
เมื่อเข้าคุกไปก็ปรากฏว่าแม่ใช่ไหม

กับพี่สาวก็ออกมาร้องเรียนแล้วครับ
ว่าน้องอาตอมเนี่ยเป็นนักศึกษาเรียนเกียรตินิยมนะ
น้องเรียนเก่งเป็นเด็กดีร่าเริง
มีงานการทำดี

นะครับบัตรประชาชนหาย

แล้วถามว่าทำไมธนาคารรู้เรื่องไหม
เนี่ยคือมิ้นกำลังมองว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย
จริงแล้วต้นทางมันควรจะอยู่ที่ธนาคารไหม

เรื่องของการเอาบัตรคนอื่นไปเปิดบัญชี
แล้วก็เกิดมาเป็นปัญหาช่อกงหลอกกันแบบนี้

ในบัตรประชาชนเนี่ยมีชิปไหม?

เมื่อบัตรประชาชนเนี่ยหาย
เมื่อการทำบัตรใหม่ก็แสดงว่ามีการยกเลิกบัตรเก่าในชิปบัตรเก่า
นั่นน่ะสิ นะเมื่อ คนที่ขโมยบัตรไป
เอาบัตรเก่าไปเปิดบัญชี ธนาคารได้ตรวจไหมทำไมยังได้
อันนี้มีคำตอบครับนะฮะว่าธนาคารโดยปกติเนี่ย
เมื่อมีการมาเปิดบัญชีโดยใช้บัตรประชาชนเก่า
บัตรประชาชนที่ได้รับการยกเลิกไปแล้ว
เพราะว่าเจ้าของบัตรประชาชนใหม่เนี่ยเขาได้ไปแจ้งความหายไว้
และทำบัตรประชาชนใหม่มาแทนดังนั้นบัตรประชาชนเก่าเนี่ย
ก็ถือว่ายกเลิกเพราะในชิปนั้นเขามีไว้เพื่อการนี้แหละครับ
และระบุรายละเอียดต่างไว้ ถามว่าเมื่อไปธนาคารเนี่ยอืม
เปิดบัญชีธนาคารได้เจ้าหน้าที่ธนาคารได้ดูไหม
ดูไหมฮะบัตรประชาชนใบนี้จำได้ไหมครับท่านผู้ชมครับ
มันจะมีชิปอยู่ใช่ไหม ชิปอยู่ตรงนี้แล้วก็เขียนชื่ออะไรต่างเนี่ย ใช่ค่ะ
ถูกไหมล่ะครับชิปนี้มันสามารถที่จะบอกรายละเอียดได้นะครับ
ถ้าได้รับการยกเลิกมันก็เช่นเดียวกับมือถือของท่านผู้ชมนั่นแหละ
ถูกไหมครับเมื่อได้รับการยกเลิก มันก็ไม่ควรจะใช้ได้แล้ว
ก็จะใช้ไม่ได้ โทรไม่ได้เพราะว่ามีการยกเลิกแล้ว เออโทรก็ไม่ได้
ว่าโทรศัพท์หายก็สามารถโทรไปแจ้งที่บริษัทโทรศัพท์
แล้วก็มีการยกเลิกได้ ดังนั้นจะโทรศัพท์ไม่ได้ อืม
ฉันใดฉันนั้นครับบัตรประชาชนก็เช่นกันครับ
ทีนี้เมื่อมีการยกเลิกแล้วเพราะอะไรถึงจะไปเปิดบัญชีได้

ตั้งเก้าบัญชีด้วยผมมีคำตอบให้ครับ
พักสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกัน
ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า มินเชื่อว่าหลายคนสงสัยเหมือนกันแหละว่า
แล้วแบบนี้ไหนก็ไปแจ้งทำบัตรประชาชนใหม่
แล้วทำไมบัตรเก่ายังถูกนำไปใช้เปิดบัญชีได้
น้องอาตอมโดนเปิดไปตั้งเก้าบัญชีคุณชุวิตมีคำตอบ
ใช่ครับคุณมิ้นพูดถูกแล้วครับ
คือเวลาเราไปเปิดบัญชีเนี่ยเราต้องใช้บัตรประชาชน

ทำไมเมื่อเราทำบัตรหายแล้วเนี่ยเราไปทำบัตรใหม่แล้ว

เพราะอะไรมิจฉาชีพถึงใช้บัตรเก่าไปธนาคาร
แล้วไปทำตัวเหมือนเราแล้วใช้บัตรประชาชนเราไปเปิดบัญชีได้อีก

เหตุผลเพราะว่าธนาคารเนี่ยไม่ได้ตรวจที่ชิปนี้ครับ
เหตุที่ไม่ได้ตรวจชิปนี้กรมการปกครองเขาแจ้งมานะครับ

เขาบอกว่ากรมการปกครองกระทรวงมหาทัยชี้แจงมาว่า
ข้อมูลที่ถูกระบุอยู่บนชิปบนบัตรเนี่ยนะ
จะเป็นข้อมูลทั่วไป ตามหน้าบัตร
ของเจ้าของบัตรใบนั้น
มีไว้เพื่อป้องกันการทำบัตรประชาชนปลอม
ข้อมูลบัตรใบนั้นเป็นบัตรที่ยังสามารถใช้งานได้

เช่นข้อมูลในชิปนี้นะ
ถ้าเป็นข้อมูลถ้าเป็นบัตรที่มีการออกบัตรใหม่
บัตรเก่าใบนั้นก็จะถูกยกเลิก
ดังนั้นต้องเช็คมาที่ฐานข้อมูลส่วนกลางของกรมการปกครอง
เอาละเที่ยวนี้มาดูต่อฮะถ้ากรมการ
ทั้ง กรมการปกครอง ได้ร่วมกับธนาคารต่างทุกเจ้า

ให้สามารถเข้าถึงฐานข้อมูลได้ทุกธนาคาร
ก็หมายความว่าแล้วแต่ธนาคารแต่ละสาขา
ที่จะตั้งโปรแกรมเพื่อให้เชื่อมต่อกับ
ระบบฐานข้อมูลของกรมการปกครองไว้หรือไม่
แต่จากการข้อมูลของกรมการปกครอง
พบว่าธนาคารทุกเจ้าทุกสาขาในประเทศไทย
มีการเช็คข้อมูลบัตรประชาชนมาที่ฐานข้อมูลกลางน้อยมากครับ

ถ้าไม่ได้เช็คก็แสดงว่าไอ้บัตรประชาชนตัวนี้ไม่มีประโยชน์ครับ

ชิปเขาถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อไปเปิดที่ธนาคาร
ธนาคารเขาสามารถที่จะเช็คไปข้อมูลกลาง
กับกรมการปกครองได้ว่าบัตรประชาชนใบนี้ยกเลิกไปหรือยัง
บางทีก็ดูแค่ดูหน้าดูชื่อที่อยู่แล้วก็กรอก
ถามว่าไอ้คนนี้ที่มาปลอม
ทำไมก้มหน้าก้มตามีบัตรนั่ง มีเด็ก นั่งด้วยมันก็เห็น ไม่ชัดเนาะ
ถูกไหมครับทำให้เห็นว่าโอ้โหน่าไว้วางใจ
ทำให้เจ้าหน้าที่ธนาคารอาจจะ

และเขาเอาบัตรประชาชนไปทำการอาทยากรรมต่าง
ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์จะเป็นแก๊งยาเสพติด
ทุกอย่างนี่มีโทษ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องเข้าไปมีส่วนผัวพันธ์นะฮะ
หรือแม้กระทั่งต้องไปแก้ตัวกับตำรวจไปแก้ตัวกับศาล
ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นแค่บัตรประชาชนใบเดียว
เช่นอย่างน้องอาตอม
น้องอาตอมเนี่ยนอกจากจะบัตรประชาชนหายแล้วเขาโดนล้วงกระเป๋า

นั่นก็ถือว่าเป็นเหยื่อของการถูกลักทรัพย์ไปแล้วรอบนึงนะคะ

เพราะว่ากลายเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกง ถูกต้องครับ

กับการที่เราถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ไปเนี่ย

คุณมิ้นบอกนอกจากน้องอาตอมเสียทรัพย์สิน

ต้องตามไปแก้ตัวเพราะว่ามีคนไปแอบเปิดบัญชี
ยาว มาก และ ยังต้องไปรับหมายสารหมายจับ

บัตรประชาชนหายบัตรใบเดียวเท่านั้น
นี่ผมยังไม่รวมถึงพวกรับจ้างเปิดบัญชีนะครับ
รับจ้างเปิดบัญชีนี่ยิ่งไปกันใหญ่

คือรับจ้างเนี่ยรู้นะแต่อาจจะไม่รู้

งินหนึ่งพันสองพัน พันสองพัน

คนที่เอาบัตรประชาชนไปเปิดถามว่ามีเจตนาบริสุทธิ์ไหมคุณมิ้นต้องไม่มีอยู่แล้ว
เพราะเอาบัตรไปเปิดเปิดเสร็จมันก็ทำการเข้าโปรแกรมนั่นเลย
ซึ่งจะกลายเป็นอะไรครับผมก็อธิบายเรื่องนี้อยู่บ่อย
ตัวการร่วมเป็นตัวการร่วมโดยทันทีถ้าเป็นการฟอกเงินก็สมคบ ตัวการร่วม
คิดการฟอกเงินตั้งแต่คนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ก็ปรากฏว่า
ต้องไปแก้ต่างถึงขนาดติดคุกติดตาราง
ดังนั้นการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยถ้าใครที่ดูรายการนี้อยู่
หรือว่ามีใครมาถามแต่ว่าจะขอบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีหน่อย
พอดีแก่แล้วหรือไม่สะดวกนะไปบัตรประชาชนอยู่ที่ต่างจังหวัด
อย่างนั้นอย่างนี้นะจะหาได้ทำเด็ดขาดเลยนะท่านผู้ชม
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแค่น้องอาตอมคนเดียวเนี่ย
ซึ่งถูกล้วงบัตรประชาชนไม่รู้อีโน่อีเหน่เลยครับ
ก็ปรากฏว่ามีคดีติดตัวนะฮะจะต้องไปแก้ตัวที่ศาล
ต้องถูกติดคุกติดตารางซะด้วยวันนี้เพิ่งได้ประกันตัวมา
ใช่คือเช้าวันนี้เนี่ยคุณแม่พี่สาวแล้วก็ทนายเอาเอกสารไปยื่นประกันตัวเพิ่มนะคะ
เอกสารที่ว่าก็มีเอกสารที่ยืนยันว่าน้องไปทำบัตรประชาชนใหม่วันที่เจ็ดตุลาคม
หลังที่ถูกล้วงกระเป๋าเอกสารใบแจ้งความเอกสารเอกสารที่บอกว่าน้องไปอายัดบัญชีทุกอย่าง
ถึงได้ประกันตัวออกมาค่ะคุณมิ้นแล้วผมแถมให้ด้วยนะ
เพราะนอกจากเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเขาขโมยบัตรประชาชนไปเปิดบัญชี
ยังเอาขโมยเอาบัตรประชาชนเราเนี่ยไปเปิดบัตรเครดิตอีก
อันนี้คนโดนเยอะเหมือนกันบัตรเครดิตนี่ระวังเลยนะคะสำเนาก็โดนได้
ท่านผู้ชมครับเวลาจะเปิดบัตรเครดิตเนี่ยแน่นอนครับก็ต้องเช็คประวัติ
เดี๋ยวคนมาถามไอ้ชูวิทย์ทำไมเช็คประวัติเขาจะต้องมีสลิปเงินเดือน

มีบัตรประชาชนมีสลิปเงินเดือนมีหลักฐานการเสียภาษีอะไรต่าง
ปรากฏว่ามีคนที่ปลอมเอกสารต่างๆเหล่านี้และก็ไปเปิดบัตรเครดิต
ธนาคารอนุมัติให้บัตรเครดิตไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวจริง
มันก็รูดบัตรเครดิตใช้เป็นแสนปรากฏว่าคนที่ตกภาระคือคนที่ถูกปลอมบัตรประชาชน
ไปเปิดบัตรเครดิตกับธนาคาร

เป็นหนี้นอกจากเป็นหนี้แล้วเป็นคดีอีกต้องไปแก้ต่างอย่างที่ผมบอกอีกถูกฟ้องอีกนะ
กว่าจะรู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยคุณมิ้นต้องจ้างทนายไหม

เสียเวลาเสียเงินเสียทุกอย่างค่ะ

ผู้บริสุทธิ์ตกเป็นเหยื่ออยู่ค่อนข้างมากนะครับ
วันนี้ตำรวจเนี่ยโดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานก็มีการแถลงข่าวจับแก๊งยาเสพ

รวมทั้งยังไม่รู้เลยว่าไอ้เงินที่ยึดมาเนี่ยห้าสิบกว่าล้านเนี่ย
จะไปเฉลี่ยจ่ายคืนให้กับผู้ที่ถูกหลอกมายังไง
เพราะว่าตอนถูกหลอกมาเนี่ยมันโอ้โหหลอกมาหลายคนคน
เท่านั้นสามแสนห้าแสนล้านหนึ่งถึงเวลาแบ่งคืนก็ต้องแบ่งตามส่วนอีก
เป็นเรื่องอีกนะครับเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนเก็บไว้ครับนะฮะ
อย่าได้ทำหายอย่าได้ถูกรักนะฮะ
เงินหาใหม่ได้บัตรประชาชนนี่เขาไปเปิดเรื่องตามหลังมาอีกเยอะเลยครับ
สำคัญมากนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะถูกขโมยไปก็ดี หรือว่าอยากจะใจดีเห็นใจเปิดบัญชีแทนคนอื่น
คุณชุวิตเคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะว่ามันเป็นโทษบางทีเป็นคดีอาญาด้วย
แต่ว่าที่สำคัญทั้งหมดทั้งมวลต้องฝากถึงธนาคารด้วย
ธนาคารคือต้นทางที่จะทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
และไม่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเข้าไปอยู่ในคุกแบบนี้

ให้ละเอียดกันมากกว่านี้ต้องฝากไปด้วยเลยละกันนะคะ
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ